แกล้งคนที่แบบเฮ้ยไม่รู้จักกันเลย
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามกันเลยกับช่วงของ

คุณผู้ชมครับไปดูการแกล้งคน
ที่คนถูกแกล้งไม่ค่อยจะแฮปปี้สักเท่าไหร่
เพี้ยนพอแม่ใหญ่สอนเดินมาเนี่ย
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะเพี้ยน
โอเคเพื่อน no problem บ่มี
พี่พี่พี่ผมยอมแล้วพี่พี่
โห พุทธโธพุทธังกระมังหม้อ
แม่ใหญ่สอนได้ยินเสียงเท่านั้นล่ะ
โยนมีดพระที่แกถือมาดังโป้งหลัง

ดีนะไอ้น้องที่ยายสอนเนี่ยไม่คว่างมีดมาจามเข้าที่หน้าของเองน่ะ

แหมยายสอนยังไม่ทันจะหายโมโหเจ้าเด็กสองคนนี้เนี่ย
ก็หาเป้าหมายใหม่ได้แล้วล่ะครับ
ข่าวนี้เป็นใครเห็นวิ่งมาแต่ไกลโน่นเลยนะ
เพียงเพียงไอ้เคนธีรเดชเนี่ยกำลังมา
โอเคเพื่อน งานนี้เนี่ยเอาให้หนักกว่าแม่ยายสอนนะเพื่อน
บ่ต้องห่วงเพื่อนบ่ต้องห่วง
งานนี้เนี่ยเล่นใหญ่ถึงขั้นบอกไม่ได้ยุ่งกับเมียชาวบ้านเขาเลยเหรอไอ้น้อง

ล่นใหญ่จริงสมบทบาทซะด้วยล่ะครับ
งานนี้อ้ายเคนธีรเดชของเราโกยแนบแบบไม่คิดชีวิตเลยล่ะครับ
ที่ยุ่งกับเมียชาวบ้านเป็นอ้ายเคนกันละเนี่ย
ยังนะคุณผู้ชมเจ้าคู่หูตัวแสบ
เรื่องแกงเรื่องแกล้งบอกเลยว่าเรื่องถนัดนักแหล่แม่
โดยเฉพาะคนแก่แล้วก็เด็กกลุ่มนี้ล่ะครับ
พี่พี่พี่อย่าทำผมเลยพี่พี่พี่เอื้อพี่ เอื้อ

หนักกว่าใครก็เด็กกลุ่มนี้นี่แหละครับคุณผู้ชม
หนึ่งในสามถึงกันล้มตัวลง
ประหนึ่งว่าโดนกระสุนดอกนี้เข้าไปเต็ม
เต็ม ทีแรกเนี่ยก็นึกว่าตัวเองตายจริงอะไรจริง
น่าจะนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะยังสบายดีอยู่
เท่านั้นแหละครับแตกกระเจิงวิ่งกระจาย

เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเบิร์ตคำสิว่าว
เอาเป็นว่าอย่าไปเที่ยวแกล้งใครต่อใครเขาแบบนี้

หัวใจจะวายว่าสั้น
เอาจริงอย่าไปแกล้งคนอื่นเขาแบบนี้เลย
ตกใจหัวใจวงหัวใจวายตายไปทำไงอะ

อะไรที่มันพร้อมจะเล็ดลอดออกมาได้มันก็ออกนะ

ค่ะคงจะสองอย่าง

ใจคอไม่ค่อยดี ใจคอไม่ดี
ตลอดข่าวขำรวมมาให้ดูแล้วนะคะ